ไปกับคู่รักอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะฮะ
จะบอกลงบอกรักกันกระซิบบอกกัน
บอกกันตรงก็ได้มันมีวิธีการบอกรักเยอะแยะมากมาย
แต่เวลาไปบอกรักแบบนี้อันนี้ไม่ดีจริง
มันมีคู่รักมือบอลอยู่คู่หนึ่ง
ไปขีดเขียนบอกรักกันบนหน้าผาของดอยอินถนนอย่างเงี้ย โอ้ย
ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ก็ได้มั้ง เนี่ย
เห็นไหมที่เขียนนั่นแหละ
น่าจะพออ่านรักของเราไหม
อะไรแบบนั้นแต่เรื่องเอาหินไปขูดเขียนตรง
ตรงนั้นมันมันไม่ได้ไงครับ โอ้โห ไม่ได้ค่ะ
เป็นภาพของวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งนะครับ
เขียนบางสิ่งบางอย่างลงบนก้อนหินที่บริเวณตรงนี้
ก็เป็นข้อความบอกรักแหละคุณผู้ชมครับ
เขียนเอาไว้ตรงไหนตรงทางขึ้นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
จากในคลิปก็คงจะเห็นชัดนะครับ
ฝ่ายชายเขาเป็นคนคนเขียนนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นคนยืนดู
ก็ท่าทางเขินอายก็เป็นการบอกรักกันนั่นแหละ
แต่มันบอกรักกันแบบผิดวิธีครับ

ตรงนี้มันเป็นสถานที่เที่ยวทางธรรมชาติ
เป็นที่สาธารณะด้วยหลายที่เขาก็รณรงค์ไม่ให้ขีดเขียนอะไร
มันไม่เหมาะสมไงมันเลอะเทอะสกปรกทำลายทัศนียภาพ
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็เป็นเส้นทางขึ้นเขาช่วงบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง นะครับ
บริเวณที่วัยรุ่นคนนี้เขาขีดเขียนนั่นแหละ
มันเป็นพื้นผิวปูนที่เทลงบนแนวลาดของหน้าผาเพื่อป้องกันไม่ให้ดินมันสไลด์
อ้าวแบบนี้ยังไงอะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับก็สั่งให้เจ้าหน้าที่นะไปทำการลบข้อความนี้ออก

พร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลสอดส่องอย่างเข้มงวดป้องกันไม่ให้ใครมาขีดเขียนข้อความที่มันไม่เหมาะสมแบบนี้
พร้อมฝากเตือนไปยังนักท่องเที่ยวว่าอย่าทำเลยครับเพราะว่ามันไม่เหมาะสม
แล้วที่สำคัญ มันผิดกฎหมายอุทยาน
มันมีเนอะมันมีเรื่องของการห้ามขีดเขียนในพื้นที่ต่าง

คือเจ้าหน้าที่เขาต้องทำแบบนี้จริงเขาไม่ได้มานั่งรังแก่ใครนะ

โอ้โหมากันเป็นศิลปกรรมจิตกรรมเลยทีเดียว

ถ้าหากว่าไปทำเลอะเทอะคนอื่นเขาก็ไม่ได้ภาพสวยกลับบ้านเหมือนกัน